ทำไมครูคนหนึ่งต้องไปเรียกร้องสิทธิ์
เพราะครูคนนี้ทำลอตเตอรี่หายจริงๆ

มีแม่ค้ายืนยัน มีทุกคนยืนยัน

มีพยานยืนยัน มีหลักฐานยืนยัน

ผมจะไปต้องผมต้องไปกังวลอะไรใน

แล้วแล้วผมจะไม่มีอะไรที่จะให้จับผิดผมได้อะ

ยิ่งนับวันหลักฐานยิ่งยิ่งแน่นขึ้น

อยากมีอะไรมาเยอะกว่าสักสองชิ้นก็ได้

เพราะว่าทำไมถึงดีรู้ไหม

เราของจริงตกจริงซื้อจริงหายจริงกว่าครับ

ผมให้การทีไรผมก็ให้การผมอย่างนี้

เราต้องให้ความร่วมมือกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

ผมรู้ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้น

แล้วก็รับลอตเตอรี่จากแม่ค้าซึ่ง
คุณครูได้สั่งลอตเตอรี่มาจำนวนสี่ชุด

ห้าสามสามเจ็ดสองหก แล้วก็ตัว

คือ สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง

มีชุดละหกร้อยสองชุดคือเลขมงคล
คือเจ็ดสองหกกับหนึ่งสองหก
แล้วก็เลขทะเบียนรถสี่เจ็ดศูนย์กับแปดแปดห้าเนี่ยชุดละห้าร้อย

สอง ชุดละหกร้อยสอง สรุปแล้วชุดละเท่าไหร่

ตัวเองมีเลขสองหกไหม

เพื่อนก็บอกว่างั้นเอาเจ็ดสองหกให้เราก็แล้วกัน

ดึงแล้วก็นับนับกับมือแล้วก็ส่งให้
แต่จำไม่ได้เขาให้แบงค์อะไรมาแต่บอกห้าร้อยห้า

ขายค่ะ ขายกับมือ แล้วก็โทรมา โทรมาสั่งไว้ก่อน ว่าหาเจ็ด หาสองหกให้หน่อย
ตามเลขมงคลของเรานะ เราก็เลยหยิบให้เขาว่าเอาเจ็ดสองหก
ทั้งๆที่เพื่อนน่ะมีสามชุด เราก็เลือกมาชุดเดียว
ขายให้กับมือจริงๆมีคนมาแบ่งก่อนหน้านั้น
หนึ่งคนเป็นครูเหมือนกันแต่เราก็ไม่แบ่งให้
ครับ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้น ครูปรีชามารับไปแล้ว
ก็ ยืนทักทายกับเพื่อน
พื่อนก็ ขอดู เพื่อนเห็นด้วยว่า เลขมาถึงมือครูปรีชาแล้ว อันนี้พันสอง
ไม่ใช่เพื่อนโดยตรงคือเขาเป็นลูกค้าของเจ๊เกียว

พี่ขายกับพี่รัตนาพรสุภา ทิพย์ หนึ่งสี่หมดครับ
เพื่อนก็บอกว่างั้นเอาเจ็ดสองหกให้เราก็แล้วกันอาจารย์ปรีชาสั่งไว้
นี่ก็เลยดึงดึงดึงแล้วก็นับ
รับกับมือแล้วก็ส่งให้แต่ อีกสักพักใหญ่
มีอาจารย์แดงมา ที่มาเอาลอตเตอรี่ของพี่รัตนานะ
แต่ทีนี้แกก็ล้วงขึ้นมาหมด

แต่ตอนนั้นนี่มันเป็นคือว่าเขาเล่าให้พี่ฟังอีกทีนึง

แต่พออีกสักพักอาจารย์ปีชาก็มา

ก็อาจารย์วิชาก็ไปยืนอยู่ข้างๆ

พวกพี่ก็ยังพี่ยังเดินไปเลย
เดินไปหาพี่รัตนาพรไม่รู้มันมีอะไรกินวันนั้นอะ

แล้วอาจารย์วิทาก็มา
เขายังบอกว่าก็เพิ่งให้ไปเมื่อกี้ก็คือลอตเตอรี่
แต่ทีนี้ว่าตอนที่เราส่งน่ะเจ๊เกียวเขาก็เห็น
มือเจ๊เกียวป้ารัตนาอยู่ขวามือของ
เจ๊เกียวค่ะ ติดกันเลยที่นัดเลสซิตี้ เห็นเลขด้วยใช่ไหมคะ เห็นจังๆเลยว่า สามเจ็ดสองหกเจ๊เกียวยืนยันได้เลยนะ เห็นค่ะเห็นค่ะ ค่ะค่ะ ยืนยันได้เลยคือว่า จะไม่ใช่เพราะ

นับให้เจ๊เห็นพอดี อ่าแต่ ชุดอื่นเนี่ย อืม ใคร นับ
ที่เห็นนี่คือแม่ค้านับ ใช่ใช่ค่ะป้า

แล้วยื่นให้คุณครูปรีชาเหรอคะ ยื่นให้เพราะ
แล้วก็มีพยานคนหนึ่งซึ่งเป็นขาประจำของแม่ค้านะครับ
มาขอซื้อมามารับไอ้สลากที่สั่งไว้ แล้วก็ไปเห็นเห็นเจ็ดสองหกนี่เหมือนกัน
ใบนี้จะขอซื้อแม่ค้าก็บอกไม่ได้คนจองมาแล้ว
แต่ไม่ได้บอกว่าใครนะครับก็คือจองไว้แล้วอันนี้คือคนแรกนะ
และอีกคนนึงมาเห็นตอนที่ส่งมอบสลากให้ให้ครูปรีชาเนี่ย
ก็มีพยานอีกคนนึงก็จะขอแบ่งอีกนะฮะสองหกเนี่ย
ครูปรีชาบอกไม่ได้ก็ไม่ไม่ไม่แบ่งให้นะเขาก็จำได้ก็ยืนยัน

เมื่อใส่กระเป๋าแล้วคุณครูก็เดินตลาดนัด

คุณครูรู้ไหมครับว่าตกตรงไหน

จริงไหมครับ ครูปรีชาได้ให้ข้อมูลไหมครับว่าทำลอตเตอรี่หล่นหายช่วงไหนบริเวณไหนแล้วสอดคล้องกับพยานที่เห็นว่าคุณลุงจรูญไปเก็บได้บริเวณนั้นหรือเปล่า ก็เขาสอดคล้องว่ามันเป็นที่เดียวกัน
ตลาดลิซิตี้นะเพราะว่าหลังจากที่ครูรับรับสลากไปแล้ว ก็ ฮะก็ก็กลับไปบ้านก็หาไม่เจอแล้ว
ก็คิดว่าต้องหล่นบริเวณนี้

เหมือนมันตกอะ เขาวางของอย่างเดียว เออ

เขาบอกว่า มันสม เหรอ ผม ยุ่ง ผมยุ่งวันนั้นน่ะมันใกล้หวยออกอะมัน ไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้น อ๋อ
ผมก็ยุ่งคนก็ลุมมันอยู่ อ๋อ ก็เลยอืม

อืม ตอบถูก
ไหมล่ะ แล้วต

แล้ว อันนี้เรามีพยาน ยืนยัน เห็นว่า สลากเนี้ยหมวดจรูญเก็บได้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นข้อสรุป ทั้งหมดมีกี่คนคะ คนเดียวครับที่เห็นฮะ
เป็นพยานที่เราตามหาเลยนะฮะตามหาจนเรียกว่า พลิกแผ่นดินเลยจนกระทั่งเจอ
คือก่อนที่จะเห็นเนี่ยนะครับเขาได้ยินเสียงการพูดคุยกันก่อน
นะครับว่ามีการเก็บลอตเตอรี่ได้
เขาก็จึงหันไป นะครับแล้วก็เห็นท่านผู้หมวดจรูนเนี่ย
ถือลอตเตอรี่อยู่ ซึ่งเขาก็ให้การว่าเหมือนเขาเขาพูดแบบตามภาษาของเขา
เขาบอกว่าเขาก็แบบเหมือนหมั่นไส้ในใจเล็กว่า
เก็บได้แล้วจะมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เขาก็เลยมองหน้า
เขาก็เลยจำหน้าได้ครับ นี่จากคำให้การของเขานะครับ จุดไหนอะครับที่ตรวจที่เห็นที่พยานเห็นว่าลุงจรูญเก็บได้ครับ
ในตลาดเลสซิตี้ครับห่างจากจุดแผงประมาณสักยี่สิบเมตรอ่า

กลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่

กลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่

แตกแล้ว ประเด็นที่

แล้วแล้วก็ยืนยันได้ว่าครูปรีชาเนี่ยได้ลอตเตอรี่จากแม่
คือต้องทุกอย่างทุกชิ้นส่วนคือ
เหมือนร่างกายคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีส่วนประกอบประกอบบ้าน
จนครบสามสิบสองเนี่ยมันก็ก็ สำคัญทุกทุกทุกอวัยวะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ให้ความสำคัญ
คือถ้ามันประกอบครบถ้วนเราก็ไม่สอบไม่ไม่ขัดกันเลยเนี่ยเราก็โอเคครับ
ดิฉันก็ยังฟังแล้วมันเป็นลักษณะของการให้น้ำหนักไปที่บุคคลมากกว่าวัตถุพยานนะคะ
ครับก็คือมันตอนนี้พยานวัตถุพยานเนี่ยเราเรามีอยู่เท่านี้

เราก็ต้องเอาพยานอย่างอื่นมาประกอบ

ตอนนี้ที่เราหาได้ก็คือพยานบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องและรู้เห็นในรูปคดีครับ
นะครับ จะได้ตอบได้ทุกอย่าง
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมนิดนึงครับในวันที่มีการเกิดเหตุเนี่ยทางคุณครูได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าตัวเองถูก เลขท้ายสองตัวแต่ทำไมถึงไม่โพสต์รางวัลที่หนึ่ง

ตัวเองซื้อมาแล้วก็ถูกเนี่ยครับ ได้ถามประเด็นนี้ไหมครับ

ผมไม่ทราบเลยประเด็นนี้นะก็เลยไม่

คืออย่างนี้ครับก็จะเรียนไอ้เรื่องซองเนี่ยวันแรกเลยเนี่ยที่พนักงานสอบสวนเรียกมา
เรียกมาไกลเกลี่ยนะฮะแล้วก็เรียกคู่กรณีมาทั้งหมดเนี่ย
หมวดจรูนนะฮะก็นำซองซองเปล่ามานะครับถือมา
แล้วก็แล้วปรากฏว่าก็มีการจับซองทั้งหมด
ทั้งแม่ค้าทั้ง ครูอาจารย์ปีชาพนักงานสอบสวนอะไรเงี้ย
จับหมดนะครับตำรวจด้วยอะไรเนี่ยก็
มันก็เท่ากับว่ามันเป็นพยานหลักฐานไม่ได้แล้ว
เพราะว่ามันมันถูกทำลายไปแล้วนะครับ

จริงแล้วตำรวจมีอำนาจในการสั่งอายัดบัญชีไหมคะ

เป็นการสั่งอายัดโดยใช้อำนาจตามกฎหมาย
หรือขอความร่วมมือกับทางธนาคารคะ?
ก็เป็นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานฮะพนักงานสอบสวนมีอำนาจในการรวบรวมพยานหลักฐานในการตรวจยึดพยานหลักฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคดีครับ เอ่อไอ้ข้อสังเกตเนี่ยคืออย่างที่คุณครูเขาบอกมา
เขาได้มีการไปแจ้งความวันที่หนึ่งเขาไม่รับแจ้งอันนี้ไม่มีหลักฐานวันที่สองนะครับได้มีการไปลงบันทึกประจำไว้เป็นหลักฐาน ไม่ได้มีการดำเนินการสืบสวนสอบสวนไม่มีการดำเนินการคดีอาญานะครับ แต่วัน อืมค่ะ ๆ
ที่มีการแจ้งความดำเนินคดีอาญาจริงๆเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาผมถามว่าวันที่ ยี่สิบแปด เนี้ย ทางเขา
มาพร้อมพยานก็แล้วแต่เนี่ยมาที่ทางตำรวจ

โดยที่ไม่เรียกทางนี้ไปให้การแก้ข้อเก่าหาก่อน

แล้วก็มีทงในใจแล้วล่ะว่าทางนี้ผิด
ประการที่สองนะฟังให้ชัดนะ
ประการที่สองคดีนี้เป็นคดีอาญา
ถ้าฟ้องว่ายักยอกของตกหรือรับของโจร
แต่วันนี้ยังไม่ได้ตั้งข้อหาเลย

ถ้ารับคดีลงประจำวันต้องถามว่าลงยังไงเมื่อไหร่
ลงประจำวันกับการอายัดเงินเนี่ยมันสอดคล้องต้องกันไหม
ถ้ายังไม่ได้ลงประจำวันแล้วไม่ไปรับเป็นคดี
ท่านไปอายัดเงินเนี่ยก็แปลกอยู่นะ
ผมบอกมีไงครับอำนาจพนักงานสอบสวนมีไงครับ
ว่าไลน์ที่พูดถึงเนี่ยมีจริง

มีจริงครับ ตอนนี้ให้กับทางสารวัตรสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
เป็นหลักฐาน
ทาง ทางด้าน กระบวนการศาล
ซึ่งคุณครูจะไปแสดงในศาลเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผม
ว่ามีการสั่งซื้อทางไลน์แล้วมีหลักฐานทางทางไลน์ที่คุยกันข้อความไลน์ บอกว่าให้พนักงานสอบสวนอะไร
ที่เขาจัดทำมานะคะ

ในสำนวนแล้วครับ ขออนุญาตไม่ไม่แจ้งรายละเอียดนะครับ แต่ก็
สอดคล้องไม่มีอะไรพิรุธใช่ไหม?

เป็นกล้องวงจรปิดของธนาคารธนาคารหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีจริงไหมจริง
แต่เขาขอสงวนก่อน ไม่ขอเปิดทางสื่อมวลชน

มีหลักฐานยืนยัน มีพยานยืนยัน และมีกล้องวงจรปิด

ก็ก็เรียนเรียนมาแล้วว่าได้ได้สอบถามคุณครูปีชาแล้ว
ก็ ยังยัง คือว่าขอปรึกษาทนายก่อนนะก็

ตำรวจก็ไปหาแต่ยังไม่เจอครับ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือกล้องวงจรปิดตอนนี้ในมือพนักงานสอบสวนเนี่ยครับยังไม่มี
ตอนนั้นเลิกงานแล้วคุณจรูนก็เลยไปพบผมที่บ้าน
ทำไมผู้การถึงต้องต้องลงมาเคลียร์เรื่องนี้เองเลยคะ
สพในพื้นที่รับมือไม่ไหวเหรอคะ
ว่าเขาถูกเนี่ยทางตำรวจเนี่ยไปเบิกเงิน สลากที่ เขาถูก ค่ะ

ผมก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเป็นตำรวจเก่าผมอาจจะคุยพูด คุยได้ มันจำเป็นที่จะต้อง
และในเบื้องต้นที่ทางครูมาคุยกับผมน่ะ
จริงแล้วก็อยากจะไม่อยากให้เรื่องมันเลยเถิดไปถึงโรงศึกษา

ก็อยากจะให้มันจบนะครับ โดยที่ในการที่จบเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องเอา เงินที่ถูกเบิกไปในการถูกรางวัลสามสิบล้านทั้งหมด นะครับ ผู้การ
เพราะฉะนั้นเลยมีช่องที่ผมเลยคุยกับคุณจรูน ที่เกิดเรื่องขึ้นมาก็จะไปพบท่านสองครั้ง
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ไปกับพนักงานสอบสวนก็คือประมาณวันที่ยี่สิบเก้านะพฤศจิกา
ครั้งที่สองก็ประมาณประมาณวันที่หนึ่งธันวา
แล้วก็ไปกับญาติซึ่งท่านบอกว่าให้เอาถ้ามีรักฐานเพิ่มเติมเนี่ย
ท่านก็ให้เอาไปให้ดูเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
ท่านก็จะไปนำเรียนเรื่องของสำนวน ที่ทางสอบทางครูและทางพยาน
แล้วเวลาครูมีเอกสารเพิ่มเติมก็ไปให้ที่ทำงานท่านดู
ซึ่งท่านก็จะให้พนักงานสอบสวนได้ได้แจ้งคงมานะครับ

ความเชื่อมโยงของแต่ละฝ่ายของแม่ค้าของตำรวจของยี่ปั๊วของเจ้าหนี้ครับมีความเชื่อมโยงยังไงบ้างไหมครับ อ๋อไม่
กับผู้การไม่ไม่ไม่มีเลย ไม่ไม่มีฮะยังไม่
ยังไม่พบแต่ว่ายี่ปั๊วกับแม่ค้าเนี่ยมันต้องต้องเชื่อมโยงอยู่แล้ว
เพราะก็เป็นคู่ค้ากันแต่สำหรับกับผู้การกับอาจารย์อะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่มีความเชื่อยังไม่มีความเชื่อมโยงครับ คือพยานทุกคนเนี่ย
นะครับที่เรามาสืบมาสอบเนี่ยเราได้ตรวจสอบพอสมควรนะครับ
ตรวจสอบที่อยู่ เหมือนกับถิ่นที่อยู่ณณเวลาที่ที่อ้างอะ
เราก็ตรวจสอบพอสมควรยังไม่พบพิรุธอะไรนะครับว่า
แล้วก็ความเชื่อมโยงของพยานแต่ละคนเนี่ยจะมีการกระทำเป็นกระบวนการไหม
เราได้ตรวจสอบหมดนะครับก็ไม่มีอะไรไม่มีนะครับ
ยืนยันว่าขณะนี้ว่าไม่มี เป็นขบวนการเลยไหมฮะ ก็ผมบอกแล้วนะฮะ
คนสนใจสามเป็นขบวนการ
เกี่ยวกับ การกระทำผิดเกี่ยวกับ
เรื่องเรื่องคดีหวยสามสิบล้านที่จังหวัดกาญนะครับ
ก็จำเป็นที่จะต้อง เอ่อออกคำสั่งให้มาปฏิบัติราชการที่
ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน
เพื่อให้คณะกรรมการสอบสวนได้ทำการสอบสวนได้อย่างมีประสิทธิภาพได้
การสอบสวนถ้าผลเขาไม่มีความผิดก็สามารถที่จะส่งกลับไปได้
แต่ถ้ามีความผิดก็ว่าไปตามกระบวนการ ซึ่งเรามีพยานยืนยันว่ายี่ปั๊วจำนวนห้าเจ้า นะครับ ขายมาให้กับแผงซึ่งอยู่ที่ ตลาดสนามบินน้ำนะครับแล้วที่แผงที่ตลาดสนามบินน้ำเนี่ยเป็นคนรวมเล่ม
แต่ละเล่มเนี่ยมารวมเป็นชุด ก็คือในหนึ่งชุดเนี่ย จะต้องใช้สลากถึงห้าล้านฉบับ ถึงจะได้ห้าใบเป็นหนึ่งเล่มให้เป็นหนึ่งชุดนะครับ
ก็ อันนี้เรามีพยานยืนยันนะครับว่ามาที่แผงที่ ตลาดน้ำสนามบินน้ำนะครับ
ต้องมีเยอะเลยผมบอกผมไล่ตั้งแต่คนขายลอตเตอรี่
เดี๋ยวก็ต้องโดนเรื่องของขายสลากเกิน
เรื่องของการเอาสลากมารวมกอง สลากเขาคงนั่งดูอยู่แหละอันที่หนึ่งอืม
ครับ คือสื่อกำลังทำอะไร เรากำลังทำอะไรกัน
เรากำลังดูถูกพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติกันนะ
แล้วถ้าเรื่องออกมาครูชนะคดี ใครจะลุกมารับผิดชอบ
สื่อทุกสื่อจะรับผิดชอบไหม
มีบาง ช่องมีบางช่องเป็น กลาง ถามหน่อยนะครับ สื่อทุกสื่อจะรับผิดชอบไหวไหม
หรือจะนิ่งเงียบเหมือนเดิม หรือจะใช้คำว่าครูต้องอโหสิกรรมอีกรอบหนึ่ง
ให้กันบ้านไปคิดนะครับ แล้วถ้าเกิดผลออกมาศาลตัดสินว่าครูถูก
จะให้กูฟ้องกี่คดีครับ
เก็บได้จริงไหมจริงครับมีหลักฐานยืนยันมีพยานยืนยัน
และมีกล้องวงจรปิดเท่านี้จบไหมครับ
ที่แน่ๆกันนั่นแหละหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามนั่นแหละ

เพราะสิ่งเหล่านั้นเราไม่นึกไม่ถึงว่ามาถึงวันนี้
เราคิดว่าคนเนี่ยนะเพียงแต่ว่าเราชี้แจงในบางส่วนไปกลับไปแล้วเนี่ย
น่าจะสำนึกน่าจะคิดได้นี่ผมพูดเก่าๆรวมๆไปนะไม่ได้หมายถึงใครนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป